งานบุญ สาธุ งาน

งานบุญงานตัวเลขต้องมา เออนะคะ สวยไหว้งาม
พิเศษมีอะไรพูดคุยกันตลอดนะคะ
เป็นอีกหนึ่งหนึ่งตลกเลยค่ะที่ชอบไปทำบุญ
ไปกันที่นี้เลยวัดเขาสะท้องสูงค่ะ
สระบุรีจ้ะก็เลยเก็บภาพมาฝากบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็เดินทางไปทอดผ้าป่าสามัคคีนี่แหละจ้ะ
เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีหลวงพ่อทันใจโอ้สาธุจริง
และแน่นอนจ้ามีงานบุญก็ต้องมีตัวเลขมาฝากด้วยนะคะ
โดยภายในงานเมื่อวานนี้ค่ะยังได้มีการจุดประทัด
เอาเลิกเอาชัยกับหลวงพ่อทันใจอีกด้วยซึ่งปลายประทัดคือเลขอะไรค่ะ
ไปดูคลิปดีกว่าจ้า
แต่เป็นเลขมหามงคลนะครับเลขนี้ยังไม่เคยออกมาก่อนฮะ
ก็จะออกงวดนี้นะผมว่าแล้วก็เชิญท่าน ชาวพุทธที่ใจดีเศรษฐีที่ใจบุญครับ
มาร่วมกันลงทุนที่วัดนี้นะครับ เพราะเป็นวัดที่กำลังก่อสร้าง
โอ้แกก็ทำบุญเนาะ ให้โชคไปด้วยเลย งวดนี้มาแน่พี่
คุณพลอยนี่เขาถูกบ่อยนะเขาเล็งมาแล้วว่าสี่หกกับหกสี่แปดของคุณอาตุและเนี่ย
มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ต้องขอขอบคุณคุณอาถั่วแระด้วยนะคะที่เอาบุญมาฝากพวกเรา
พร้อมกับถ่ายคลิปสุดพิเศษเลยมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณอานี่เลยค่ะต่อกันละกันนะคะ
เช่นเดียวกับลูกทุ่งสาวแคนดี้รากแก่นจ้ะ
หลังจากที่เมื่อวันก่อนเราได้นำเสนอข่าวความตั้งใจ
ศรัทธาของเจ้าตัวที่เดินทางขึ้นถ้ำนาคาไปเลย
เขาไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
แล้วก็ไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคา
ท่านเนี่ยประธานในสิ่งที่เจ้าตัวขอ
โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินที่สมหวังดั่งตั้งใจ
ซื้อบ้านเงินสดนะจ๊ะซื้อบ้านเงินสดนะจ๊ะอ่าหลังจากนั้นเจ้าตัวค่ะ
ก็เดินทางไปไหว้พญาศรีสัตนคราชค่ะ
ที่ลานพระยาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม
ซึ่งพี่แคนดี้บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะแก
บอกว่าแบบนี้ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะเดินทางไปไหว้ท่านเฉยเลย
แต่พอไปถึงอยู่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันอยากรำถวาย

ก็เลยถือโอกาสนี้รำถวายท่าน
แล้วก็รำถวายขอบคุณท่านด้วยนะคะ

เธอเนี่ยได้มาขอพรกับท่านไว้นะคะว่าขอให้คุณแม่บานเย็นรากแก่นเนี่ย
หายป่วยเพราะว่าเมื่อแปดปีที่

แสดงดนตรีที่นี่แล้วล้มป่วยไปค่ะซึ่งตอนนี้คุณแม่ก็หายดีแล้วนะคะ

ท่านซะหน่อยจ้า บอกว่าความบังเอิญไม่มีจริงบนโลกนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจค่ะว่าที่อยากจะมีโอกาสมา
รำถวายปู่สักครั้งหนึ่งเพราะว่า

แม่บานเย็นเนี่ยมาแสดงที่เวทีตรงเนี้ยแล้วคุณแม่ก็ป่วยตรงนี้เลยล้มกลางเวทีแล้วก็แอดมิดเลยทีนี้ก็เลยเดินมาไหว้ปู่ที่นี่บอกว่า ปู่ขอให้คุณแม่หายป่วยได้ไหมถ้าคุณแม่หายป่วยอะทีนี้จะมารำถวายวันนั้นคุณแม่ยังไม่หายดีแต่วันนี้คุณแม่หายแบบปลิดทิ้งเลยค่ะ หายแบบข้อมือข้อแขนข้อขาทุกอย่างคุณแม่ไม่มีการเจ็บป่วยอีกแล้ว นี่แหละค่ะเป็นสิ่งเดียวที่ปรารถนาที่สุดคือให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง
และแน่นอนนะคะเมื่อทำสิ่งใดตั้งใจมาเรียบร้อยแล้วก็ถือโอกาสจุดธูปขอเลขมงคลมาฝากแฟนๆรายการบันเทิงไทยรัฐด้วย

คือเก้าเจ็ดแปดเลขแปดมาอีกแล้ว

เจ็ดแปดเก้า เลขสวยอะ

ส่งกลับไปถึงพี่แคนดี้ด้วยนะคะ
แล้วก็คุณอ่าตัวแหละด้วยนะคะ
รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะ
ตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสด
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ